คุณผู้ชมฮะนี่มาดูเหตุการณ์นี้หน่อย
สายไฟสยองแช่น้ำริมถนน ไฟช็อตควันขึ้น ค่ะ
นี่ผมกลัวเลยมันแป๊บมันจะช็อตใส่ผมไหมเนี่ย
คุณผู้ชมฮะไปดูสภาพสายไฟนี้กันหน่อย
เพราะว่าชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้
เขาบอกโอ้โหกลัวไม่น่าเชื่อว่าสายไฟมันจะโผล่มาตรงนี้นะครับ
โอ้โห เอ๊ะ สายไฟธรรมดาเราเห็นอยู่อะไรนะ อยู่ข้างบน โอ้ ย อยู่ข้างบนเอ
แต่คราวนี้มันมาอยู่ข้างล่างและล่างตรงไหนคุณเห็นไหม
ล่างตรงพื้นตรงน้ำเจิ่งน้ำแฉะเนี่ย คุณ เออ
มันเหมือนอยู่ในคอนกรีตถนน
แล้วมันโผล่ขึ้นมาหรือว่าเป็นสายไฟใต้ดินเหรอ
โอ้โหคุณแล้วมันแบบแบบนี้
ตอนคนไปถ่ายแป๊บแล้วตรงนี้มีน้ำด้วย

ถ้าคนไปยืนอยู่ตรงนี้ไฟช็อตไฟดูดตายเลย
เดินผ่านไปแล้วยังไงล่ะเนี่ยไม่กล้าเลยอะ
นี่ฮะคลิปมันฟ้องฮะชาวบ้านฟ้องเรามา
เราก็ต้องแจ้งหน่วยงานนะฮะว่ามันอันตรายถึงชีวิตจริงนะครับ
จุดที่พบบริเวณริมถนนสาย สามห้าเจ็ดสี่ นะฮะตำบลบางบุตร

อยู่สายไฟตรงนี้มันก็โผล่ขึ้นมาจากพื้น
สภาพสายไฟแช่อยู่ในแอ่งน้ำริมทาง
เพราะริมทางมันก็ซุดนิดนึงใช่ไหม

เสียงแล้วก็ประกายไฟมันช็อตดังตลอดเวลานะครับ

เอ๊ะมันเสียงอะไรเอ๊ะมันเสียงอะไรนะ
ก้มลงไปดูเอ้านี่ไฟช็อตอยู่นี่นะ
โชคดีนะเท้าไม่จุ่มลงไปในน้ำเนี่ยนะครับ

ช่วงเย็นเมื่อวานนี้เดินข้ามถนนมาจากฝั่งตรงข้าม
ขณะเดินผ่านไอ้แอ่งน้ำไอ้หลุมตรงนี้

ลักษณะเหมือนเป็นสายไฟที่ฝังอยู่ใต้ดิน
มีรถผ่านไปผ่านมาอาจจะเหยียบจนสายไฟโผล่หรือเปล่า
หรือว่าถนนซุดจนสายไฟโผล่หรือเปล่านะครับ
ดังนั้นก็เลยถ่ายคลิปเอานี้ถ่ายคลิปนี้ไว้

เร่งเข้ามาแก้ไขโดยด่วนนะครับ
ล่าสุดเนี่ยมีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะ
เข้ามาตรวจสอบแก้ไขเบื้องต้นแล้ว
คาดว่าเป็นสายไฟส่องสว่างริมทางเนี่ยนะฮะ
ที่มันร้อยต่อกันแต่มันร้อยมาอยู่ใต้ถนน

และวันนี้จะตรวจสอบอีกครั้งนะฮะ
เพื่อให้เจ้าของสายดังกล่าว

เพราะการไฟฟ้าบอกมาแบบนี้
บอกว่าสายนี้ไม่ใช่ของหน่วยผม

เดี๋ยวให้คำตอบกันอีกทีว่าเป็นหน่วยไหน

ฟังคนที่มาพบมาเจอแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ

แต่ต้องตรวจสอบว่าเป็นสายไฟของใครของหน่วยไหนและทำไมมันถึงมาอยู่ใต้ถนนแบบนี้
คุณผู้ชมฮะผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปยังอบตบางบุตรนะครับ
พบกับหัวหน้ากองช่างของอบตนะฮะ

ก็เพิ่งจะทราบเรื่องจากนักข่าวนี่แหละครับ
เพราะยังไม่มีชาวบ้านแจ้งหรือหน่วยงานอื่น

แต่เบื้องต้นจะรีบประสานงานแขวงการทางให้

ใช่ครับเป็นของทางหลวงเขานะครับ
มีการทำอะไรสักอย่างตอนต่อเติมถนนอะไร
แล้วมันมีสายอะไรแบบนี้มานะฮะ
แต่ทีนี้มีคำถามของชาวบ้าน
ว่าเวลาทำงานทำร่วมกันหรือเปล่า

เวลาที่จะทำถนนจะซ่อมถนนจะสร้างถนน
แล้วก็ต้องมีการขุดมีการเจาะอะไรแบบนี้

ว่าจะมีการย้ายเสาย้ายสายอะไรแบบนี้มีไหม

แต่นี่กำลังจะบอกว่าเขาใช้มาตรฐานเดียวกันใช่ไหมคะ

ถ้ามันร่วงลงมาหรือมันเกิดเหตุอะไรก็ตาม

ก็ไม่ได้รับผิดชอบต้องไปให้หน่วยงานนั้นเอามา

เดี๋ยวทีมข่าวของเราต้องติดตามต่อนะคุณ
มันจะไปฝังอยู่ใต้ถนนอะไรยังไง
แล้วมันโผล่เพราะว่าถนนมันซุดอะไรหรือเปล่า

ดิฉันคนหนึ่งรู้สึกกลัวเพราะอะไรอะ
ในอนาคตเมืองไทยของเราก็จะเอาสายไฟลงดินกันหมดไง
ทุกคนพยายามเรียกร้องว่าเออเอาสายไฟลงดินสิ

ดูเท้าตัวเอง เดินไปแล้วก็ก้มดูกลัวเหลือเกินค่ะ